และตอนนี้นะครับถึงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยแล้วนะครับ
กับคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ไฟล์ชนะ เจ็ดสิบสาม ไฟล์
เสมอ หก ไฟต์และแพ้ สิบหก ไฟต์ครับ Fighting of the blue corner from Buriram Province and his professional record seventy-three wins, sixteen losses and six draw.
Please welcome หนุ่มสตึกชัยโรจน์ส วิท และในมุมแดงของเรานะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ไฟล์ชนะ ห้าสิบแปด ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์ครับ

ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกที่น่าสนใจแล้วครับ
เพราะเสือป้ายสอศักดิ์สิทธิ์นั้นได้สด
ในขณะที่หนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิสนั้นได้เก๋าครับ
นี่คือคู่เอกนำรายการครับ
มุมน้ำเงินต้องบอกว่าเก่าครับ

เพราะว่าปัจจุบันในวัยสามสิบหกปีแล้วนะครับ

ส่วนมุมแดงนี่คือผู้ที่ยัดเยียดความปราชัย
ให้กับขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิ
ถึงสองครั้งสองหนซ้อนๆครับ

นายวรวุฒิอาทิตย์ตั้งครับ
จากอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด

อายุอนามห่างกันเกือบสิบปี

พี่อ้นครับต้องบอกว่าแพ้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
แพ้คะแนนให้กับฟ้าสถานกอสะเภาทอง

ขุนพลน้อยแล้วก็ซันโต๊ดครับ
ซึ่งเอาชนะขุนพลน้อยถึงสองครั้งติดครับ

จังหวะฝีมือดีเยี่ยมเลยครับ
ทางด้านเสือฝ้ายวันนี้มาวัดกับวงในของหนุ่มสตึก
โอ้หนุ่มสตึกนั้นได้คุณ

ขึ้นไปถอดมงคลให้นี่คือหัวหน้าคณะนะครับ
ในขณะที่ทางฝั่งของเสือฝ้ายนั้นมีคุณศักดิ์สิทธิ์
เมืองสุรินทร์นี่อดีตนักมวยเก่านะครับ
ต้องบอกว่าย้อนเวลาไปในอดีตเมื่อ
ปีที่แล้วนี่นี่คือนักชกแนวหน้า
ของพระเอกจอตู้อีกคนหนึ่งเลยครับ
เป็นแชมป์มวยรอบด้วยครับ

ส่วนหนุ่มสตึกนี่จะให้เรียกว่ารุ่นพี่ก็

ถึงแม้ว่าจะวัย สามสิบหก ปีแต่ต้องบอกว่า
ไฟล์ล่าสุดที่เจอกับเพชรวีโว่ลูกของกลาง
หรือว่าพญาเสือดำสอสมหมาย
วันนั้นเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงครับ

ฟันชนิดที่พญาเสือดำหรือว่าเพชรวีโว
นี่แตกเลือดอาบล่างเลยครับ
เป็นมวยที่อาวุธมวยครบเครื่องเลยครับ
ระยะหลังนี่ต้องบอกว่าฟอร์มสดเหมือนกันครับ
เสือฝ้ายพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ
วันมาริโอแก้วสำริดนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับหนุ่มสตึก

เสือไฟนั้นเป็นมวยจังหวะฝีมือครับแต่เป็นฝ่าย เดินเข้าหาเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ

ไม่หนีไม่ถอยครับเสือไฟลงล่างครับมาครับหนุ่มสตึกคืน

โดยเฉพาะหมัดเย็บซ้ายเย็บซ้ายแล้วก็ ฮุกซ้ายแม่
เจอศอกขวาของหนุ่มสตึกไปเหมือนกัน
ราชมงคลพยายามจะเข้าในครับแต่เจอกดแขนเอาไว้ครับ

วงนอกของเสือไฟล์กับวงในของหนุ่มสตึกครับ

และกีฬามวยไทยเนี่ยต้องบอกว่าทำให้คนอายุ สามสิบหก ปีอย่างหนุ่มสตึกนี่แข็งแรงครับ
ชนิดที่รุ่นน้องครับอาย โอ้โหประมาทไม่ได้แล้วครับ
อย่างที่คุณสุภชินว่านะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับสำหรับหนุ่มสตึก

ฝ้ายหนุ่มตึกวงในเกาะได้ตั้งไว้ครับ ไม่ตีครับหมดยกแรกครับพักกันครู่เดียวครับ
นี่คือคู่เอกนำรายการครับ
ระหว่างนักชกในมุมน้ำเงินครับจากสตึกบุรีลำครับ
ทางด้านหนุ่มสตึกเจอกับนักชกจากร้อยเอ็ดครับ

หมัดหนึ่งสองครับแล้วก็ลงล่างครับของธนาเสือฝ้าย
นี่ครับอย่างที่พี่อ้นเรียนไปครับลูกอันตรายคือจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายครับ

มีลูกหนักลูกแรงคือวงในครับ
เดี๋ยวดูครับผ่านไปเพียงหนึ่งยกเท่านั้นครับ
เป็นเพียงแค่ต้นเกมครับ
ละครับยกที่สองครับคู่เอกนำรายการ
เดินหน้าลุยต่อครับจิ้มซ้ายแล้วลงล่างอีกครั้งครับของทางด้านเสือฝ้าย
ศึกพยายามจะล็อกในจังหวะไล่แขนครับ

โอ้โหจังหวะศอกประซิบของเสือไฟครับ

มากับฮุกซ้ายเจอศอกขวาเจอศอกขวาอีกครั้งครับ

วงในของทางด้านหนุ่มสตึก

ดาร์บี้แมตช์เมืองอีสานครับ

ล็อกในเสือไฟไล่แขนไว้
ซ้ายโอ้ย ลูกล่อลูกชนแกเยอะครับ

โอ้มาแล้วครับของชอบของถนัดของครอบครัวครับ

นักชกรุ่นน้องที่เป็นมวยเข่าต้องดูเป็นแบบอย่างนะครับ
ตีต้องตีแบบนี้ครับหนักหน่วงครับ

ครับ ตีไม่ได้ครับ
ใกล้ๆครับ
มีดีกันคนละอย่างครับพยายามจะวางซ้ายหน้า
จะตัดล่างครับไม่ลงครับ

จังหวะล็อกในหมดยกที่สองครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกับความมันของ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์กับคู่เอกนำรายการในวันนี้ครับ
เสือไฟสอศักดิ์สิทธิ์ในมุมแดงกับหนุ่มสตึก
หนุ่มสตึกครับชัยโรดเซอร์วิสในมุมน้ำเงิน
นักชกรุ่นน้าครับหนุ่มสตึกวัยสามสิบสี่ปี

โอ้โหดูครับจังหวะสับสอกขวามาอีกแล้วครับ

แต่เสือไฟล์นั้นแก้ด้วยการลัดล่าง
นี่ครับจังหวะเอี้ยวตัวตีครับ
เป็นนักชกที่จัดระเบียบร่างกายตัวเองได้ดีเลยครับ

กับมวยเข่าอย่างหนุ่มสตึก

ไม่มีใคร
หนีใครเลยครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับเสือฝ้ายหนุ่มสตึกเบียดเข้ามาแล้วนี่ครับโอ้จังหวะตัดล่าง ครับ หนุ่มสตึกเดินชนเลยครับ
ตีซ้ายใต้ล็อก จะไล่แขนครับ
สอดแขนขึ้นมาตีอีกแล้วครับไปล็อกล่างเสียบด้วยเข่าขวา

ไม่ถอยด้วยครับ โยกขยับกระแทกซ้ายวางด้วยแข้งครับ
ลุยมาครับเสียบซ้ายขวางหน้าครับ
ขวางไม่อยู่ครับขุนศึกตี้ โอ้โหจังหวะรัดในแล้วนี่ครับพยายามจะ
เน้นที่เข่าครับหนุ่มสตึกเสือไฟล็อกในหนุ่มสตึกตีด้วยขวา
เสียบด้วยขวาอีกแล้ว จังหวะง้างหลอกครับ
ต้องเปลี่ยนแล้วครับต้องลุยพยายามจะตัดล่างแล้วเจอเข่าซ้ายของเสือฝ้าย
ด้วยกำปั้นขวา ติดของกดคอ

เอาครับเสือใต้ยัดคืน โอ้โห แลก

ขยับเข้ามาเสือไฟพยายามจะเสียบ
เสียบยังไม่ถนัดครับ
ดครับ ตี โอ้ตีซ้ายย้ำเข้ามาถึงสอง ครั้งครับโอ้นี่เลย
นี่แหละครับลูกถนัดของหนุ่มสตึกครับ
ด้วยศอกขวาแม่พะวงล่าง
เจอล่างแบบนี้ครับหมดยกครับ เกมกำลังเดือดเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตลอดสามยกที่ผ่านมาครับ
ยกที่สามของหนุ่มสตึกครับ

ดูระบบการหายใจครับในวัย สามสิบหก ปีครับ
เหลือเชื่อครับนี่ครับชิงจังหวะตัดล่างทิ้งลงไปก่อนครับ
ไฟล์พยายามจะตั้งลำเอาใหม่แต่เจอหนุ่มสตึกตีและล็อกล่างเอาคืนครับ
ดูครับโอ้หนุ่มสตึกก็ลูดออกมาครับเอาจนได้เลยครับวงใน
พอเวลาแกจับแกขึ้นคอได้นี่ต้องบอกว่าอันตรายเลยครับหนุ่มสตึก
พอระวังเข่านี่แกมีศอกสลับ
เล่นงานเอาเสือไฟที่ว่าฝีมือจัดจ้านนั้น

เอาละครับ เกมเข้มข้นขึ้น
ยังมีเวลาอีกสองยกครับ

ดูทีมงาน ของสอศักดิ์สิทธิ์ครับ
แก้เกมอย่างไรครับทางด้านเสือฝ้าย
ยิ้มแย้มแจ่มใสเหลือเกินครับหนุ่มสตึก

มาอีกแล้วครับแข้งขวาแต่เจอเกี่ยว

พยายามจะเอาคืนแล้วครับหนุ่มสตึก

อาจจะไม่ได้ตั้งใจครับไม่เป็นไรครับ
ลีลาการต่อสู้ครับ

การกินมากกว่านี้ครับ ว่ากันต่อวางแข้งขวาแล้วตั้งตั้งกำแพงคาแล้วเสียบด้วยซ้าย โอ้ยจังหวะเข่าอ่อนครับ หน้าตามุมผู้บรรยายครับ มาครับ ศึกบทบี้ต่อครับ ฝ่ายพยายามจะผลักวางด้วยแข้ง
โอ้พยายามจะอาศัยจังหวะฝีมือมวยแล้วครับ
ป้าย เตะระยะประชิดนี่แหละครับ
ซ้าย ไล่แขนเสียบ ศึกเด้งตี
โอ้แต่เหนียวเหลือเกินครับหนุ่มสตึก ตีไม่เลี้ยง
ครับ ไม่ถอยครับเสือป้าย ค้ำไว้ โยนเข่ามาเสือป้ายดักครับ
ด้วยขวาหนุ่มสมิงตีย้ำเข้าไปโอ้โหชุดใหญ่ๆครับ
พยายามจะคืนด้วยศอกที่ชัดเจนครับเสือฝ้าย โอ้แก้เกมมาดีนะครับเสือ
รู้ว่าอยู่วงนอกนี่เป็นรอง

เสือไฟยัดเข้าไปอีกทีครับด้วยแข้งหน้า

เจอขวาสวนโอ้แล้วเกี่ยวเททิ้งเลยครับ

โอ้โหเป็นเกมที่ต้องบอกว่าดุเดือดครับท่านผู้ชมครับ

พยายามจะงัดจังหวะฝีมือและไอคิวครับ

มั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองครับ

ดูครับจังหวะบดจังหวะบี้จังหวะขยี้ของหนุ่มสตึกครับ

นี่แหละครับนักชกรุ่นน้องครับ
ที่เป็นมวยเข่าต้องดูเป็นเยี่ยงอย่างครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับ
เปิดเกมลุยต่อครับทางด้านหนุ่มสตึก
ฝ่ายก็ไม่หนีเลยครับวางด้วยซ้าย
ขยับพยายามจะมีลูกถีบนำแล้วครับแม่เสือฝ้ายก็พยายามจะเล่นเกมเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยหมัดแล้ว
ทิ้งเลยครับนี่ครับจังหวะลั่นล่างของเสือฝ้ายครับ ลุกช้าไปหน่อยครับ กองเชียร์เฮเลยครับศึกเดินแทง ตั้งแขนวางด้วยแข้งขวา โอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาของเสือฝ้าย เอาละครับประมาทไม่ได้ครับ นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟ
เตอร์นะครับ โอ้ เอาละครับต้นยกนี่แกมาแรงอยู่แล้วครับตามสไตล์ครับ
ต้นยกไปก่อนครับเสือฝ้าย

ครับกองเชียร์ของเสือป้ายยังไม่ยอมครับ

พยายามจะล็อกในตีตี
ตีได้ทุกท่าตีได้ตลอดครับ

พยายามจะดักแทงครับหนุ่มสตึกมัด
ไฟก็พยายามเหลือเกินครับ

เหลือเชื่อจริงครับนี่ครับมวยไทย
ต้องบอกว่านี่คือมวยไทยคุณประโยชน์ของมวยไทยครับ
สภาพร่างกายนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
คอตกเหมือนกันครับคิดไม่ออกครับ

จะล็อกครับคุณสตึก
ดูครับโอ้ ง่ายเลยครับ
ลูกนี้ของทางด้านหนุ่มสตึก
ถีบด้วยซ้ายเอาเลยครับพยายามจะเกี่ยวแล้วแทงคืน
แล้วก็ครบครับห้ายกครับ
กับคู่เอกนำรายการครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของวันนี้
โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับสมศักดิ์ศรีแล้วครับ
พยายามทำผลงานของตัวเองอย่างเต็มที่ทั้งคู่ครับ

สายหัวเลยครับทางด้านเสือไฟล์

เจอบี้เจอบทแบบนี้ครับดูครับจังหวะต้นยกครับ
วางด้วยแข้งหนุ่มสตึกก็เอาคืนครับ
พยายามจะทิ้งด้วยซ้ายผลักออกมาหวดด้วยแข้งครับ
หนุ่มตึกเปิดชายโครงรอรับและเกี่ยวครับ

แล้วเข่าซ้ายตามลอยเข้าไปอีกครับ
พยายามจะเปิดชายโครงรอรับไม่สะเทือนเลยครับเตะกี่ที
นี่คือพละกำลังครับของนักชกจากสตึกบุรีรัมย์ไปบนเวทีครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า

และก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้นะครับ

ปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับ
ฝากท่านผู้ชมนะฮะติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ด
ของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สามสิบ นาทีทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ครับ
และต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาแบบนี้นะครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรานั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้ผมและพี่ท็อปลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ

ไทยไฟเตอร์
สวัสดีครับ